ที่จังหวัดสตูนคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะชาวบ้านเขาไปจับหอยแมลงผู้ขายสร้างรายได้อย่างดี
จนตอนนี้กลายเป็นสินค้าโอท็อปไปแล้ว
ชอบกินมากเลยอะหอยแมลงผู้อะใช่

ต้องมาแบบไหนรู้ไหมน้องอบ
ตามชาวประมงเข้าไปเลยนะคะชาวประมงหมู่สองบ้านกาแบงตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะ
ไปกันที่วิสาหกิจชุมชนทอนไก่หอยแมลงผู้
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขารวมกลุ่มกันเลี้ยงหอยแมลงผู้ในกระชัง
เพื่อหารายได้เสริมจากอาชีพหลักนะอันนี้เป็นรายได้เสริมนะ
มีชาวบ้านดูแลที่นี่กว่าสามสิบคนนะคะปีที่ผ่านมายอดขายแปดตัน
เฮ้ย แปดตัน สุด
ไปสอบถามหน่อยสอบถามคุณวาเหตุเกษมประธานสภาอบตแหลมสน
เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยชาวบ้านตั้งกลุ่มเลี้ยงปลาในกระชัง
แต่ก็เจอปัญหาตัวนาคมันมาขโมยกินปลาคุณ
ก็เลยหารือกันว่าเรียงไรดีนะเรียงไรดี
ก็เลยเรียงห้อยชายชายเรียงห้อยอัน
ก็เลยไปคุยกันแล้วคือในคลองที่หมู่บ้านเนี่ยมันมีคลองใช่ไหม
คลองกะบ้านกาแบงมีความอุดมสมบูรณ์มีความสะอาดเหมาะกับการเลี้ยงหอยแมลงผู้
ซึ่งหอยแมลงผู้เนี่ยจะบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
เขาก็เลยเลือกเลี้ยงหอยแมลงผู้เนื่องจากว่ามีต้นทุนต่ำใช้เวลา
แล้วทางตลาดอบตก็สนับสนุน
แล้วก็ผลักดันให้เป็นสินค้าโอท็อปของตำบลแหลมสนอีกด้วย
ทางด้านคุณประวิทย์หมีนหลนนะคะ
ประธานกลุ่มของชาวบ้านเขาบอกว่าตอนนี้เลี้ยงมาทั้งหมดสามปีแล้ว
หอยที่นี่นะคะขายเพียงกิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท

มีแม่ค้าพ่อค้ามารับซื้อถึงที่เลยจ้ะ
แล้วก็เคยเอาไปขายไปออกงานต่างด้วย
สำหรับคนที่สนใจชอบทานหอยแมลงผู้
ก็มาซื้อไปได้หรือว่าจะทำได้เมนูหลากหลายเลยนะคะ
เป็นการสนับสนุนคนในวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะ
ก็แวะกันไปได้นะจ๊ะที่จังหวัดสตูนนะจ๊ะ
ติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยจ้า
เลี้ยงหอยกันพี่น้อง โอ้ยสดๆเลย